นี่ไงเห็นไหม เนี่ย

ไม่รู้ใครเนี่ยฮะลุงพลบอกครับลุงพลบอกว่า
เครื่องตัวนี้มันติดตามแล้วก็บันทึกเสียงได้
มันถูกเอาไปติดอยู่ที่บริเวณใต้เครื่องเสียงหน้ารถ
แล้วเพิ่งเห็นเนี่ยแล้วติดมาน่าจะเดือนกว่าแล้ว
ครั้งแรกเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือลุงพลบอกว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
คือเห็นมาก่อนแล้วแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ
แต่เพิ่งมารู้ว่าเอ้ามันติดตามตัวได้บันทึกเสียงได้
เชื่อว่าคงมีคนมาลืมเอาไว้
อยากให้เจ้าของเครื่องเนี่ยมาเอาไป
แล้วก็มาบอกวัตถุประสงค์หน่อยว่าเอามาติดเพื่ออะไร
นี่ผู้สื่อข่าวเราก็ไปถามบอกเอ๊ะลุงพล ตำรวจหรือเปล่า
จริงคนขึ้นรถลุงพลลุงพลน่าจะจำได้นะว่ามีใครขึ้นมาบ้างใช่ไหม
ลุงพลบอกว่าไม่รู้อะไรยังไงก็เนี่ยคุณวิมวลวันก็เลยบอกตำรวจหรือเปล่า
เพราะว่าลุงพลเองก็ถูกค้นหาหลักฐานตรวจสอบอะไรเยอะอยู่เรื่องคดีน้องชมพู่นะครับ
ลุงพลบอกไม่หรอกไม่มีตำรวจคนไหนเลยที่เข้ามาในรถผม

แปลว่าจำได้ว่ามีใครขึ้นมาบนรถบ้าง
ก็คุณวิมลวันก็เลยบอกอ่างั้นลุงพูดหน่อยกันแล้วกัน
แม่เดี๋ยวลองฟังดูแล้วฮะ มันไม่ใหญ่มาก
พอหยิบบัตรเติมน้ำมันเอ้ามันกล่องอะไรเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ก็ปล่อยเฉยเพราะเราไม่รู้ว่าคืออะไรจนกระทั่งจนกระทั่ง
ไม่ครับปล่อยเป็นความลับในใจ
ความลับอยู่ในใจตลอดครับ

ครับ แล้ววัตถุประสงค์ของคนที่เอามาติด

มีซิมการ์ดด้วย อ๋อมีซิมการ์ดด้วย นั่นหมายถึงว่าสามารถที่จะบันทึกเสียงภายในรถได้ด้วย แล้วก็บอกตำแหน่ง ผมไม่
ผมไม่ค่อยรู้คุณสมบัติของพวกนี้นะ
เพราะผมไม่เคยไม่เคยได้สัมผัส

แต่พอแต่พอเจอกับตัวเองก็เลย เตะกล่องไปทีนึงแค่นั้นนะครับ
สมน้ำหน้าตัวเองที่โง่เขาบ่อปัญญา
ตรวจดูหมดแล้วครับแทบจะทุบรถเลยก็ว่าได้
ซอกไหนที่คิดว่ามันน่าจะมีก็ดูหมด

ถ้าใครเป็นเจ้าของก็อยากจะให้ออกมาชี้แจงหน่อยว่าทำเพื่ออะไรครับ
ทำไมไม่บอกว่ามีเครื่องพวกนี้อยู่ในรถผม
เอาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรผมไม่รู้ครับ
แบบนี้จะเข้าข่ายละเมิดสิทธิ์เราไหม
ก็ แล้วแต่มุมมองครับ
เพราะว่าผมก็ไม่อยากไป ท้อแย่กับใคร

ไม่ต้องครับ ไม่อยากเจอเจ้าของเดี๋ยวมันจะไม่ได้ติกล่อง
โอ้โห คือเดี๋ยวนะไม่รู้ว่าใคร
แต่มีชื่อในใจแต่ไม่อยากพูดให้เก็บเป็นความลับไว้
อยากให้เจ้าของออกมาชี้แจงแต่ไม่อยาก
อืมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้เตะกล่องเพราะว่าเตะกล่องไปทีตอนหาเจอ

เดี๋ยวนี้กำกวมบ่อยนะลุงพลนะ
เนี่ยเครื่องตัวนี้ฮะ คือป้าแตนเนี่ยภรรยาลุงพลนะฮะป้าแตนบอกว่าทีแรกที่เห็นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
บันทึกเสียงได้มีซิมการ์ดด้วย
นี่ฮะบรรดายูทูบเบอร์ที่เขาตามติดชีวิตลุงพลอยู่อะ

คือลุงพลเนี่ยไม่บอกว่าใครจะบอกว่าไม่รู้ก็อาจจะไม่ใช่
ไม่บอกว่าใครขอให้เป็นความลับในใจก็แล้วกัน
แตนบอกว่ารู้นะว่าเป็นของใครแต่คงไม่ถึงขั้นเอาผิด
ส่วนตัวเชื่อว่าเขาอาจจะหวังดีก็ได้นะฮะ

ฐานอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเราก็ไม่ได้สืบต่อว่าไม่ได้สืบสารว่า
เครื่องนี้มันใช้ทำอะไรได้บ้าง คือเรารู้แค่มันเป็นเครื่องดักฟัง
แล้วเราก็จบทุกอย่างตรงนั้นเลย เราก็อยู่กับของเราอย่างนี้ อืม
กับทีมยูทูบเบอร์ที่บ้านเลยท่านใส่หรือว่าเขาใส่ให้
เนี่ยคือความเป็นห่วงอืมเพราะว่าคุณใช่ค่ะ
ขอบคุณมากมากขอบคุณจริงคือท่านเป็นห่วงจริงจริงอะ
ที่ท่านติดน่ะทุกอย่างที่อยู่แถวนี้คือ
ด้วยความเป็นห่วงทุกครั้งอืมจากใจท่านจริงจริงอืม
เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าช่วงเวลานึงลุงก็คิดนะนะแต่
ก็คือความคิดของเรามันไปหมดนะช่วงเวลาหนึ่งที่เราแบบ
บางทีความรู้สึกมันอะไรนะอะไรวะอะไรอย่างนี้ของลุงอะ
ลุงก็คิดกันมาหมดแหละว่าถ้าช่วงเวลาที่มันทะเลาะกันหรือว่าอะไร
มันจะอาจจะเป็นแบบว่าคือมันมีสองด้านนะเนาะ
ด้านหนึ่งเขาจะทำยังไงกับเราไหมไม่หาแล้วก็ ไม่แจ้งความไม่อะไร
ไม่ค่ะไม่แล้วแค่เราเรารู้สึกได้ก็พอ ท่านผู้ชมครับ
เครื่องเครื่องนี้ทีมข่าวเราก็ลองตรวจสอบนะฮะ
มันเป็นลักษณะเครื่องเหมือนที่ท่านเห็นอะ
ตัวเล็กสักสองนิ้วสีดำคุณสมบัติเนี่ยคือมันดูภาพจากโทรศัพท์มือถือย้อนหลังก็ได้
ย้อนหลังได้หกสิบวันนะครับใช้ติดตามภาษณะก็ได้นะครับ
ก็จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละสักห้าสิบบาทนะครับ
จำกัดขอบเขตที่รถวิ่งออกไปในเขตที่อื่นก็ได้มันมีระบบการสั่งการหมด
อืมลักษณะแบบนี้เลยนะฮะมันก็มีโดยทั่วไปนี่แหละนะครับ
หากรถเคลื่อนออกจากเขตที่กำหนดเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณเตือนไปยังโทรศัพท์ทันทีนะครับ
มันจะมีการโทรกลับมาอัตโนมัติเมื่อมีการใช้เสียง
อ่านี่นะฮะแต่ว่าแหมพอคนได้ยินเรื่องนี้ก็แบบ
โอ้โหแล้ว ลุงพลต้องถูกติดเครื่องนี้ในรถเลยเหรอ
คือหลายคนบอกว่าลุงพลที่เขาเป็นใครกันนะถึงขั้นต้องมีถูกติดตามอยู่ในรถ
หลายคนบอกเลยนะคะว่าแจ้งความเลยเพราะไอ้ซิมการ์ดอันนั้นน่ะมันตามหาเจ้าของได้
ลุงพลกับป้าแตนบอกไม่แจ้งหรอกเหมือนกับรู้แหละว่าใคร
ก็เมื่อกี้ป้าแตนบอกใช่ไหมเป็นเป็นในใน
ตอนที่เขามาติดให้เขาอาจจะหวังดีอ่าแต่พอหลังหลังแล้วเนี่ย
มันมีปัญหาระหองระแหงกันเราก็กังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ที่จะย้อนกลับมา ถ้ากังวลก็ไปแจ้งซะเถอะจะได้กระจ่าง
คือเนี่ยป้าแตนเขาบอกอะถ้าช่วงเวลาหนึ่งที่ทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ย
แล้วเขามีเครื่องนี้อยู่เนี่ยเขาจะทำอะไรกับเราไหม
ประมาณอย่างนี้ ทุกผู้ชมครับพอพอฟังป้าแตนลักษณะแบบนี้
หรือว่าฟังสัญญาณจากลุงพลเนี่ยถ้าเราจะย้อนไปดูเรื่องราวต่างนานา
เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถของลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
มันก็อดคิดไม่ได้ อ่าเราไม่ได้บอกว่าใช่นะ อ่า ค่ะ เออ
แต่ลองย้อนไปดูภาพเนี่ยถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะฮะ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีก่อนจะคอนเวิร์สกับลุงพลนะนะ
สามสิงหาคมปีที่แล้ว เดี๋ยวดูภาพเลยนะฮะ
สามสิงหาคมปีที่แล้วนี่ครับนี่คือสามสิงหาคมนะครับ
สองห้าหกสาม หมอปลาเคยพาทีมงานไปติดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านให้ลุงพลเนี่ย
สี่ตัวด้วยกันคือตอนนั้นเนี่ยมีกระแสโจมตีพุ่งเป้ามาที่ลุงพล
ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีของน้องชมพู่หมอปลาก็บอกโอ้โหเนี่ย
เดี๋ยวจะมีใครกล่าวหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
หรือว่ามีใครเนี่ยเอาหลักฐานมาโยนมายัดใส่บ้านลุงพล อืม
ติดกล้องวงจรปิดให้ซะเลยนี่ฮะตอนนั้นนะครับ
ติดไว้ที่บ้านเนี่ยสี่ตัว จากนั้นยี่สิบห้ากันยายนสองห้าหกสามเหมือนกัน
ไปดูภาพ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ หมอปลาพร้อมกับทีมงาน
คราวนี้มาติดกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านลุงพลเพิ่มให้อีก และครั้งนี้นี่ฮะ
ติดกล้องหน้ารถหลังรถกระบะของลุงพลให้ด้วย บอกว่าเพื่อความปลอดภัย
อ่าเผื่อมีใครเดี๋ยวเอาหลักถงหลักฐานเอาอะไรมายัดใส่รถอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับ
ก็ เนี่ยแหละฮะลักษณะเครื่องมันแต่มันไม่เหมือนนะกล้องเนี่ย
กล้องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมกล้องติดรถนะฮะ กล้องหน้ารถหลังรถนะครับ
แต่ไอ้เครื่องนั้นเราก็ไม่รู้ไง อันนี้อันนี้กล้องหน้ารถที่เขาจะฟึบกับกระจกหน้ารถเลยนะฮะ
ที่กระจกมองหลังแต่มันอยู่ตรงข้างหน้ากระจกแล้วก็กล้องหลังรถก็เป็นตัวสี่เหลี่ยมจตุรัสเล็กอีกตัวหนึ่ง
ก็บอกแล้ว แต่มันไม่ไม่เหมือนไอ้ตัวนั้นเนี่ยที่ลุงพลบอกมันอยู่ใต้เครื่องเสียงรถผมเนี่ย
ลุงพลบอกผมก็เห็นสักเดือนนึงแล้วล่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรพอยูทูบเบอร์เขาไปหาข้อมูลให้นี่
ผมเตะกล่องนี้เลย แต่ไม่อยากเจอเจ้าของหรอกไม่งั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนจากเตะกล่องเป็นเตะ

ลุงพลหลังแกก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ

เคยมีใครมายุ่งกับรถกับบ้านของลุงพลเขาเกี่ยว
สองคนนี้ตอนนี้ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง

ล่าสุดถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ มีภาพที่ลุงพลร้องเพลงเล่นกับกุญแจ
อ่าแล้วก็มีนี่นี่ร้องเพลงเล่นกับกุญแจมีเสียงไหม
แล้วก็เนี่ยมีป้าแตนเล่นกับกุญแจครับหลายคนก็งงว่ากุญแจอะไรเหรอ
ทำไมถึงต้องเล่นกับมันขนาดนั้นมันมีชีวิตไหมหรือยังไง
กุญแจอะไร เขาบอกว่าเป็นกุญแจคอนโดหมอปลา อ่าไหนไหนไหนฟังฟังเสียงที่เขาร้องเพลงกันหน่อยสิ
เล่นกับกุญแจ เล่นกับกุญแจป้าแตนก็เล่นด้วยเหมือนกันนะ
แต่ไม่รู้จะสื่ออะไรไปถึงเจ้าของกุญแจหรือเปล่า เพราะ
กุญแจหมอปลาเหรอ กุญแจคอนโดหมอปลา
คือเป็นกุญแจคอนโดหมอปลาที่ภรรยาหมอปลาเอามาให้ไว้
โดยบอกว่าถ้าแบบ ไปที่บ้านเขาเมื่อไหร่เข้าไปพักได้เลย
เขาถึงได้ยอมเอากุญแจให้เอาไว้ทิ้งเอาไว้ให้แบบนี้
หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเดี๋ยวนะ
อันนี้คือล้อเลียนกุญแจหมอปลาต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่า
ลุงพลก็ออกมายืนยันเลยบอกว่าโอ๊ยคิดมากคิดไปใหญ่
ไม่ได้ล้อเลียนหรือประพฤติอะไรไม่ดีเลย
คือมียูทูบเบอร์คนนึงที่เคยสนิทกันเนี่ยเขาไปไลฟ์
ว่าตัวเขากับป้าแตนไม่ยอมคืนกุญแจคอนโด
ทั้งที่สวมคอนเวิร์ตแยกทางกันแล้ว
ลุงพลก็บอกว่าไม่มีไม่มีอะไรคอนวงคอนเวิร์ต
ตัวเขายังเคารพหมอปลาเสมอ
รู้ดีว่าหมอปลารู้ว่าตัวเขากับป้าแตนไม่ได้ล้อเรียนหรือว่าลืมบุญคุณหรอก
เพราะว่าหมอปลาเคยมีพระคุณมีน้ำใจกับตัวลุงพลกับป้าแตน
โดนี้ภรรยาหมอปลาก็เป็นคนมอบกุญแจไว้ให้ไปพัก
บอกว่าถ้าไปทำงานกรุงเทพเนี่ยไปพักได้เลยนะ
เขาให้ไว้เลยอย่างนี้แถมยังเอารถยนต์มาทิ้งไว้ให้ใช้ด้วย

คิดถึงหมอปลาแล้วมั้งก็เลยร้องเพลงเล่นกับกุญแจ
เราก็ไปเจอหมอปลาด้วยนะครับวันนี้นะฮะอ่า

พอดีวันนี้ทีมข่าวเราไปทำข่าวข่าวหนึ่งเดี๋ยวท่านรอดูกันแล้วกันนะครับ
ก็เลยถามหมอปลาเรื่องนี้ซะหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของไอ้เครื่องดักฟังอะไรติดรถลุงพลเนี่ย
หมอปลาบอกว่าก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เหมือนกัน
รู้มาจากทนายโนบิหรือว่าทนายโนบิตะนั่นแหละนะครับ
แล้วก็บอกว่าหลังจากลุงพลรู้เนี่ยทนายโนบิบอก
ลุงพลถึงกับร้องไห้เลยเพราะว่าระแวง

ตอนนั้นที่แบบลุงพลรู้ว่ามีคนติดเครื่องดักฟันที่รถเนี่ย อ๋อ

หมอปลาบอกว่าขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับตัวเขาอย่างแน่นอนนะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าลุงพลเนี่ยมีปัญหาข้องใจไม่สบายใจเนี่ย
หมอปลาแนะนำอย่างนี้แจ้งความ

คือเขาระแวงของเขาไปเองอะทั้งทั้งที่เหตุการณ์อะ
คุณไปหาในบ้านแล้วคุณเครียด
แล้วคู่หูเขาวางข้าวของส่งคุณคุณก็เตะ

ก็คนของคุณทั้งนั้นแหละโทรมาหาผม
เครื่องจริงหรือเครื่องนั่งเทียนผมไม่รู้นะอันนี้มันแล้วแต่เขานะ
ผมอยากให้เขาเนี่ยเอาเครื่องอันนั้นอะ

นักข่าวแล้วก็เอาเครื่องนี้ไปแจ้งฟาร์มเลย
เราจะได้รู้ว่าเครื่องนี้มันเป็นของใคร

พอเขาเจอปั๊บเขาไปนอนร้องไห้
เขาคิดว่าคนที่เขาไว้ใจไม่น่าจะทำกับเขาแบบนี้

แต่ผมกับครอบครัวผมทีมงานผม
ไม่เคยคิด ในขณะนี้ครับ
เราไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้ครับ
นี่นะฮะเรื่องไอ้เครื่องตัวนั้นนะครับ

หมอปลาเนี่ยบอกว่ากุญแจคอนโดของหมอปลาเนี่ย
คอนโดอยู่ที่กรุงเทพหมอปลาบอกว่าให้ลุงพลไว้จริงนะครับ
ให้เอาไว้สำหรับเวลาที่ต้องมากรุงเทพเนี่ยจะได้มาพัก
ลุงพลแกบอกให้เจ้าของกลับไปเอาเองใช่ไหม
จงกุญแจเนี่ยเห็นบอกเออถ้ายังไงก็ถ้าเจ้าของเจ้าคืนก็มาเอาอะไรเอออะไรเนี่ย
หมอปลาบอกว่าอ๋อคงไม่ไปเอาคงไม่ไปเอาคืนอะไรหรอกนะครับ
แล้วที่สำคัญก็คือคอนโดแห่งนั้นเนี่ยนะครับ คงไม่ไปเหยียบที่นั่นอีกเลย
อะไรประมาณอย่างนี้ไม่รู้ไปเหยียบคอนโดหรือไปเหยียบที่ไหนนะ
กลับมาเหยียบบ้านลุงพลอีกเลย

เพราะว่าลุงพลบอกไงใช่ไหมว่าให้มาเอาคืนเองละกัน
หมอปลาก็เลยบอกว่าอ๋อคงไม่กลับไปเอาหรอกจะไม่ไปเหยียบที่นั่นอีกแล้ว
ไม่ได้หมายถึงคอนโดตัวเอง ประมาณอย่างนั้นมั้งนะ
แล้วก็ บอกว่าที่ถ้าจะไปจริงเนี่ยก็คือไปรับทราบ
ไปรับทราบหมายในวงเล็บถ้ามีนะ

ที่สพกกตูมนะครับ หมอปลาบอกว่าเสียความรู้สึกกับเรื่องนี้มาก
อยากฝากบอกไปยังยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ว่าให้ดูแลกันให้ดีๆนะ

กุญแจเราบอกแล้วเราคงไม่ไปเหยียบที่ตรงนั้นอีกนะ
เราเราบอกตรงว่าเราไม่ไปเหยียบเราอาจจะไปแค่สพอกกตูม
เพื่อไปรับหมายเรียกแค่นั้นแต่คงไม่ไปเหยียบตรงนั้นอีกครับ
ก็ปกป้องกันให้สุดนะครับก็ฝากไว้กันนี่แหละ
ปกป้องกันให้สุดเลยนะจ๊ะเป็นห่วงนะจ๊ะ
ความรู้สึกตัวนี้มันมันมากกว่าคำว่าเสียไปแล้ว
มันมากกว่าคำว่าเสียไปแล้วอย่าพูดเลยว่ามันเสียความรู้สึกไหม
มันมากกว่าคำว่าเสียความรู้สึกไปแล้ว
ว่าเรายังมั่นใจเราก็มั่นใจว่าเขาคงไม่ได้ทำหรอก
แต่พอเราไปช่วยแล้วเนี่ยเอ่อเป็นที่เป็นเขาอะ
ก็บอกว่าเราทิ้งเขาความจริงเราไม่ได้ทิ้งเขาเลย
เขาระแวงผมทุกเรื่อง

คือใช่แม้กระทั่งพอเราออกมาได้สักพัก

มันมากกว่าความเสียใจ
ต่อให้ผมตายไปนะ ผมก็ยังเสียใจอยู่

เนี่ยแต่ละคนก็ชอบทิ้งคำกำกวมไว้จนไม่รู้อะไรเลย
แต่ที่แน่เนี่ยเห็นมีข่าวลือว่าลุงพลจะโดนจับ
ได้ยินมานะแต่เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพราะว่าเห็นบอกป้าแตนตื่นตกใจใหญ่เลย
คุณผู้ชมคะตั้งแต่ที่มีความเคลื่อนไหวในคดีของน้องชมพู่นะคะตั้งแต่ที่มีการนำเอาครอบครัวแล้วก็เครือญาติรวมถึงลุงพลแล้วก็ป้าแตนมาเข้าเครื่องจับเท็จที่ปทุมธานี
ใช่ไหมคะ จะสังเกตว่ามีตัวละครเพิ่มขึ้นมาคือเหล่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ที่คอยตามติดนี่โอ้โห นี่ไมเคิลแจ็คสันปะเนี่ย ยูทูบเบอร์ นี่
คือแต่ละคนเขาก็มีช่องยู ทูปของ ตัวเองนะ อ่าถามว่าลุง พลเขา มีช่อง ยูทูบ ของตัวเองไหม มี อ่า คือต้องบอกเลยนะว่าเหตุการณ์ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นภาพปกติที่แบบเราตื่นเช้ามา นะคะ เราก็ จะเห็ ค่ะมี
แต่คนอื่นเขาก็ มาตามติดชีวิตลุงพลกับป้าแตนแล้วก็เอาไปลงช่อง ยูทูบ ตัวเองด้วยอีกต่างหาก
ค่ะคือเป็นเหล่ายูทูบเบอร์ที่ติดตามชีวิตลุงพลกับป้าแตนคือไม่ทำอะไรเลยนะร้อยกว่าคนเลยนะ
แต่จริงแล้วเนี่ยคนที่มาเหมือนแบบปักหลักนอนค้างเลยที่หน้าบ้านลุงพล
อยู่หลายเดือนประมาณสี่สิบคนสี่สิบชีวิต ถ่ายทอดใช้คำนี้ทุกอิริยาบถของลุงพลและป้าแตน โอ้โห
ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงช่วงค่ำแล้วส่งเข้าบ้าน เขามีกฎกันด้วย เรียลลิตี้อะ เหรอฮะ
จะไม่ถ่ายเข้าไปในบ้านเด็ดขาดเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าโอ้โห
นี่บ้านลุงพลรองรับเหล่ายูทูบเบอร์ได้ถึงสี่สิบคนเลยเหรอที่ว่ามาค้างอ้างแรมอยู่หลายเดือน
ลุงพลทำบ้านใหม่นะคะสร้างขึ้นใหม่ขยายพื้นที่สร้างห้องน้ำ
มีเหล่ายูทูบเบอร์มากางเต็นต์รอบบ้านเลยค่ะแถมมีการซื้อที่โอ้โห
มีการซื้อที่ดินปีกขวาริมถนนพื้นที่สามงานสร้างเป็นธรรมสถานลานธรรม
ที่เราเห็นว่ามีการสร้างรูปปั้นพญานาคปาริสนาคาราชอะค่ะ
ตรงนั้นสร้างไปสำเร็จไปประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ส่วนลำตัวของนาคาราชเนี่ยเสร็จแล้วเหลือแต่ส่วนเสียนเท่านั้นนะคะ
และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของหมู่บ้านกกอกด้วยนะคะ ส่วนจุดที่เขาใช้คำว่า
เป็นที่อาศัยของเหล่ายูทูบเบอร์ค่ะเขาเรียกกันว่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์
หรือว่าป่ายางวิเลจวันนี้ลุงพลนำทีมโอ้โหนี่โฮมสเตย์หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคุณ คุณภาค ภูมิป่ายางไงสวน ยางพาราไง
คุณเคยลงพื้นที่ใช่ไหมใช่ตรงนี้มันคือตรงไหนคุณยังจำได้อยู่ไหม
เป็นสวนยางพาราแถวแถวระแวกบ้านลุงพลนั่นแหละแต่เมื่อก่อนมันไม่เคยมีอย่างนี้
นี่คือเนี่ยปลูกเป็นเปิดเหมือนโฮมสเตย์เลยจ่ายตังค์ไหมเนี่ย
ลูกเป็นเหมือนโฮมสเตย์เลยค่ะเป็นเหมือนกับคล้ายคล้ายกับกระท่อมนะคะ
ครับมีกว่าสามสิบหลังแล้วก็ยังมีการสร้างเพิ่มเติมอีกหลายหลังด้วย
ลักษณะเป็นกระท่อมไม้ไผ่ ถามว่าเสียเงินไหม เสียนะคะ
สำหรับยูทูบเบอร์ที่จะมาพักเหรอ เสียเงินค่ะ
ถ้ามานอนคืนเดียวคืนละสามร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าอยู่ทั้งเดือนครับ
เหมาจ่ายได้นะ สามพันบาท เป็นการอำนวยความสะดวกให้เหล่ายูทูบเบอร์
ได้สร้างคอนเทนต์กันอย่างเต็มที่ อืม จ่ายให้ใครอะ จ่ายให้ใคร ให้ลุงพล
ลุงพลสร้างให้เหรอ ก็เขาบอกว่าอำนวยความสะดวกให้เหล่ายูทูบเบอร์สร้างคอนเทนต์น่ะ
และตรงเนี้ยมันคือพื้นที่บ้านที่ลุงพลซื้อต่อเติมมา ก็พื้นที่เขาอะ
จ่ายให้ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนไปดูภาพพื้นที่หน่อยนะฮะ
คือถ้าปีที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะจำได้ว่าเอ้าบ้านลุงพลเนี่ยโอ้โห
ต้องมีเศรษฐีใจดีมาสร้างบ้านให้ ใช่ที่เขามีการมาปูพื้นทำผนังติดแอร์ติดทีวีอะ
ได้ไหมคะแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าโอ้โหมีคนมาเยอะเยอะที่มาให้กำลังใจอะไรเนี่ย
ที่ทางเนี่ยทางเขาต้องมาเคลียร์พื้นที่ทำเสาไฟฟ้าอะไรใช่ไหม
ที่ไม่พอ แล้วไปทะเลาะกับที่เจ้าของที่ที่เขาอยู่ข้างที่เขาเป็นเจ้าของที่จริงอะ
ใช่เรื่องทิ้งขยะต่างนานานอะ ผมก็ถามผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปบอก อะ
เอาแล้วเนี่ยมาขยงขยายพื้นที่เยอะแยะสร้างพญานุ่งพญานาคอะไรอีกเนี่ย
เจ้าของที่เขายอมแล้วเหรอ ก็เขาซื้อมาแล้วไง ผู้สื่อข่าวเราบอกอ๋อ
ลุงพลซื้อหมดแล้วนี่ฮะซื้อที่เพิ่มฮะ ซื้อที่เพิ่มทั้งหมดเลย
แล้วก็ปลูกกระท่อมแบบนี้เป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์ให้เหล่ายูทูบเบอร์มีความสะดวกมากขึ้นในการสร้างคอนเทนต์นะคะ
ครับ รายได้ของเหล่ายูทูบเบอร์เป็นยังไง
เท่าที่รู้นะเท่าที่รู้ครับลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมีรายได้จากยูทูป
เดือนละห้าหมื่นนะคะคุณภาคภูมิ
เงินเดือนคุณสู้เขาได้หรือเปล่า สู้ได้ไหม โอ้โห เดือนละห้าหมื่นนะฮะไม่ใช่ห้าพันนะฮะ
เดือนละห้า เดือนละห้าหมื่นเลยนะคะ เดือนละห้าหมื่นนะครับครับ
ส่วนเหล่ายูทูบเบอร์ก็แล้วแต่ละคนแหละว่าทำคอนเทนต์ดีไม่ดี
จะได้ยอดวิวมากน้อยแค่ไหนและได้เงินเท่าไหร่ ครับ
มาอยู่กับลุงพลที่สวนยางประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
เราตื่นเช้ามาเราก็จะ ทานอาหารเช้าทานกาแฟแล้วเราก็จะออกไป
ไปถ่ายทำอยู่ที่ลานของพระองค์พญานาคนะคะ บางบางวันก็ลุงพลก็อยู่ก็ได้ถ่ายลุงพลค่ะ
เพราะว่าลุงพลแกตื่นแต่เช้าแต่ตีห้านะคะแกจะทำงานไม่หยุดเลยแกขยันมากค่ะ
ทั้งถ่ายทอดสดทั้งไลฟ์ แล้วก็ถ่ายทำคลิปนะคะ
มาจากกรุงเทพนะคะ เพราะยายเองก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยค่ะ
อยู่ที่ฮ่องกงค่ะ ค่ะก็มากลับมาก่อนที่จะโควิดระบาด
ก็ประมาณเกือบปีขาดอีกเดือนเดียวก็ปีนึงแล้วค่ะ ก็เลยอยู่บ้านว่างที่เฉยแล้วก็พอดีก็
มีช่องยูทูปอยู่แล้วก็เลยเดินทางมาเพราะว่าติดตามข่าวลุงพลแกมาตลอดค่ะ
พวกเราก็มาอยู่จุดตรงนี้ ก็ได้เงินจากพูดถึงก็ได้เงินจากลุงพลนี่แหละครับ
จะห้าหมื่นขึ้นนะครับ ใช่ครับ เดือนละ อืมเพราะฉะนั้นพี่พี่พี่พี่ยูทูบแต่ละท่าน ก็เพราะ

ยายแคทชาแนลเนี่ยยังต้องมาตามติดชีวิตลุงพลทุกวันทุกวัน
ตัวลุงพลเองเขาก็มี การทำชีวิตของตัวเองแล้วก็ลงช่องตัวเองได้เดือนละห้าหมื่นกว่าบาท

ยางพาราเป็นของคนอื่นนะฮะแต่ว่าลุงพลเขาก็คงจะไปสร้างอะไรตรงนี้ไว้
ก็ไม่แน่ใจว่าจ่ายให้ลุงพลหรือว่าจ่ายให้เจ้าของที่หรือว่าอะไรไง
อาจจะร่วมด้วยทำธุรกิจด้วยกันอะไรอันนี้เราก็ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะคะ
จ่ายเจ้าของสวนยาง เจ้าของสวนยางคงจะมองว่าก็โอ้โหมากันตั้งกี่คน ก็คือต้องมีที่พักครับเพราะว่าจากบ้านกกตูมเนี่ย ที่กกอกเนี่ย ไหนไหนอะ

ตัวเมืองนี่ไกลนะฮะเข้าตัวเมืองนี่ไกลนะฮะคือถ้าพักตรงนี้ได้มันก็สบายกว่าไง อ่าค่ะก็ก็ทำเป็นโฮมสเตย์แบบนี้เลยก็เป็นธุรกิจเล็กๆไปเลยนะคะ

อืมทีนี้ป้าแตนกับลุงพลก็บอกนะคะประทับใจ ประทับใจมาก
วันที่ไปโรงพักกกตูมที่ร้องเพลงร่วมกับเหล่ายูทูบเบอร์จำได้ไหมที่มีจังหวะร้องแล้วก็หยุดร้องแล้วก็มีเหล่ายูทูบเบอร์ช่วยกันร้อง

เมื่อวานที่ลูกชายไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ลุงพลบอกว่าที่ร้องต่อไม่ไหวเพราะน้ำตามันซึม
มันทราบซึ้งใจประทับใจ
ยูทูบเบอร์ก็เลยต้องมาช่วยร้องเพลงกันต่อ
แตนเองก็บอกว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์เหมือนกัน
มีรายได้จากตรงนี้ก็อยากจะส่งต่อโอกาสให้คนอื่น
เนี่ยแค่เขามาถ่ายลุงมาถ่ายป้า
เขาก็มีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวไปเลี้ยงลูกเมียเขาแล้ว
แถมชาวกกอกหลายคนก็หันมาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะ ครับ ก็มาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนี่แหละว่าอย่างนี้ มันเป็นรายได้ที่บางคนยูทูบเบอร์บางคนอาจจะมีฐานะเยอะมากนะบ้านหลายหลังอะไรพวกนี้มาทำแต่เขาก็ทำแต่ยูทูบเบอร์บางคนไม่มีอะไรเลย แล้วมัน

แล้วความรักที่เราให้เขาความจริงใจมันก็ได้คืนมา
ตรงหลายครั้งที่เขาแสดงออกมา
ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เราไปแล้วนี่ใช่ไหม ใช่

แต่ว่าเราให้เราได้จากคนอื่นมาเราก็ให้เขาต่อ
โดยที่เราก็โปรโมทให้เขา โอกาส

ก็มามาแต่ที่เหลือแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนว่า
เขาจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ป้าคิดว่าถ้ามันได้แล้วมันเป็นตังค์แบบเงินเดือนอย่างนี้

วันนี้มีแขกอีกหนึ่งท่านนะคะมาเยี่ยมลุงพลด้วยค่ะ
พระอาจารย์อนุชาอธิปัญโยได้ไหมคะ

วันนี้มาเยี่ยมลุงพลนะคะที่ทางเข้าสำนักวัดภูหลวง
ก็สังเกตเห็นว่าลุงพลก็นั่งสนทนาอยู่กับพระอาจารย์พล
พร้อมกับลูกศิษย์คนสนิทตั้งแต่เช้าแล้ว
อาจารย์พลเนี่ยก็เป็นปลายสายที่โทรศัพท์พูดคุยกับลุงพลตลอดเวลานะคะ
พระอาจารย์พลแนะนำลุงพลแบบนี้
พลเปลี่ยนหมวกไหมพรมซะนะ

บอกด้วยว่าให้ไปจุดทูปเก้าดอกแล้วปักทูปกลับหัวซะ เอาเลยอ่า ก็ ก็ตามที่พระ

เดี๋ยวไปต่อเรื่องคดีหน่อย นี่คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขเขาก็ไม่ได้ลงพื้นที่ไปที่ กกอกอะ
เขาบอกมายังไงผมก็ฝากช่อง ยูทูบติไงจะใครละ
กิติศักดิ์โฆษณาอย่างนี้ก็ได้เหรอ ซื้อ airtime หรือยังเนี่ยฮือ

นี่มันเป็นยูทูบเบอร์อยู่ที่บ้านกกอกด้วยป่ะเนี่ย

ทุกผู้ชมครับมีเพจเพจหนึ่งนะฮะชื่อเพจอย่าหาทำเนี่ยฮะตามภาพในหน้าจอนะครับ

มีเนื้อหาบอกว่าสาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตนั้นอาจจะเกิดจากการพลั้งมือของใครบางคน
หรือมีใครพาไปซ่อนและปล่อยให้น้องขาดอาหารเสียชีวิตก็เป็นได้
และคนร้ายนั้นอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน
ในโพสต์นะครับได้พูดถึงตัวละครคนหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่เราขีดเส้นไฮไลท์ไว้เลยนะครับ
ก็คือนายสอเสือเป็นผู้ไปนั่งเฝ้าศพของน้อง
ซึ่งที่ผ่านมานายสอเสือไม่เคยออกสื่อใด
เพราะถูกสั่งให้เก็บตัวเงียบแต่นายสอเสือได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
ก่อนจะนำไปสู่การเชิญทุกคนที่เกี่ยวข้องเข้าเครื่องจับเท็จ
เพจอย่าหาทำยังอ้างถึงตัวละครอีกคนที่สารภาพออกมาแล้ว
ว่าใครบ้างเป็นผู้ร่วมกันอุ้มศพน้องชมพู่ขึ้นไปทิ้งบนภูเหล็กไฟ
ซึ่งตัวละครทั้งสองคนนี้ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจ และถูกบันทึกคลิปเสียงไว้เป็นหลักฐานหมดแล้ว
โดยคดีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่มีคนเบื้องหลังที่คอยแอบบอกตลอด
ว่าตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่อย่างไร เพจนี้ยังเขียนขอบคุณสายสืบลับของตำรวจที่ทำงานเงียบ
และตีเนียนจนได้ข้อมูลมา เพจอย่าหาทำยังทิ้งท้ายนะฮะ
บอกว่าเมื่อมีบุคคลที่มีชื่อเสียงถอย ตำรวจทำงานง่ายขึ้นมาก
ซ้ำยังมีการโทรศัพท์เพื่อขอยืนยันว่า ถอยแน่แล้วใช่ไหม
ก่อนที่จะมีการเชิญคนที่เกี่ยวข้องไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้วก็ติดแฮชแท็ก
เชื่อว่าจะจับกลุ่มในที่สุดและไปขอสู้กันในชั้นศาล
นี่นะฮะเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ
ทีนี้เราก็ต้องตามไปต่อจิ๊กซอกันหน่อยนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปตามหาตัวละครในหมู่บ้านทั้งหมดนะฮะ
หมู่บ้านกกอกนะครับที่มีตัวย่อสอเสือนะอย่างที่เพจ
อย่าหาทำได้บอกเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีส่วนเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่
มีนี่ฮะทุกผู้ชมครับ ตัวละครนะฮะ
ที่มีตัวย่อสอเสือทั้งหมดนะครับนี่เป็นชีวิตจริงนะฮะ
เขาอยู่ในบ้านกกอกนะครับพระอาจารย์สมบัตินี่สอเสือแน่

นายสมบัติอวนวังนี่คือคนที่เจอศพน้องชมพู่คนแรกนะฮะ

ท่านยังจำได้หนึ่งทุ่มสิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกสามบนภูเหล็กไฟ

อีกสอเสือหนึ่งคือในเสริมหรือว่าน้าเสริม
สามีของน้าตาย น้องสาวคุณแม่น้องชมพู่ ค่ะ
มีนายสมคิดนี่นะฮะก็เป็นคนในพื้นที่บ้านกกอกนั่นแหละ

อีกคนนึงชื่อนายสัตยานะฮะ
แต่ว่าในเพจอย่าหาทำบอกว่านายสอเสือเนี่ย

ก็ลองไปวิเคราะห์ดูจากเนื้อหาเนี่ย
พบว่าสอเสือที่ไม่ค่อยออกสื่อมากนักนะครับ
แล้วตำรวจเคยพาไปสอบปากคำ

เคยไปตามหาน้องชมพู่กับลุงพลด้วย
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเมื่อสิบสองพฤษภาคม
ก็ไปช่วงสี่โมงเย็นถึงสามทุ่ม

ท่านผู้ชมครับ เราไปคุยกับนายสัตยานะฮะ
หลังจากเพจอย่าหาทำเขาลงข้อมูลเรื่องนี้นะครับ
เขาบอกว่าวันที่สิบสองพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ย

ลุงคล้ายเนี่ยมาชวนนะ
มีลุงชื่อคล้ายมาชวนให้เขาไปช่วยตามหาน้องชมพู่
ก็ไปกับลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
เท่าที่จำได้ประมาณสี่โมงเย็น
บอกว่า ลุงคล้ายมารอหน้าบ้านน้องชมพู่นะฮะหลังจากนั้นสักสิบนาทีลุงพลก็ตามมาแล้วก็พากันขึ้นไปหาน้องชมพู่
บนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้าน
โดยมุ่งหน้าไปแถวสวนมันสำปะหลังหลังบ้านน้องชมพู่ก่อน
แล้วก็เดินค้นหาไปถึงอ่างกก

แล้วก็เดินต่อขึ้นเขาภูเหล็กไฟ
ซึ่งมารู้ทีหลังว่าจุดที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ย
มันอยู่ห่างจากจุดที่เขาไปหาเนี่ย
แค่ร้อยถึงสองร้อยเมตรเท่านั้น
นายสัตยาบอกว่าระหว่างทางลุงพลลุงคล้ายและนายสัตยา
เดินต่อแถวกันค้นหา
ตัวเขาเนี่ยยังคุยกับลุงพลอยู่เลยว่า
โอ้โหคือเด็กชมพู่เนี่ยเด็กสามขวบเนี่ย
ไม่น่าจะขึ้นมาคนเดียวขนาดนี้หรอกมั้ง
แต่ลุงพลเนี่ยตอบกลับเขาว่าเด็กมาไม่ได้หรอก
มาคนเดียวไม่ได้นะฮะ
จากนั้นเมื่อค้นหาไม่เจอเริ่มดึกแล้ว
ก็ชวนกันเดินลงกลับมาตอนสามทุ่ม
นายสัตยาบอกว่าไม่กังวลเลยนะครับ
ว่าเขาจะเป็นนายสอเสือตามที่เพจดังกล่าวอ้างหรือไม่
เพราะเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะฆ่าน้องชมพู่ทำไม
และเขาไม่ใช่คนนั่งเฝ้าศพให้ใครทั้งนั้นด้วย
ตำรวจเคยมาสอบปากคำเขาแล้วหลายครั้ง
เพราะหลังเจอศพน้องชมพู่เขาไปบวช
เมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมบวชอยู่สิบห้าวัน
ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้บวชหนีความผิดอย่างแน่นอน
ก็ลุงขายมาชวนผมแล้วก็ผมก็ถามว่ามีมีใครบ้าง

ผมก็บอกว่าขึ้นก็ขึ้น
ผมเลยว่าใครส่วนใครบอก
ตามที่หมอดูหมอนั่น
บอกบอกว่า ให้ขึ้นไปหา อยู่ในอ่างน้ำในนี้

ก็ลูกชายบอกว่ามันไม่มีใครขึ้น
ก็หาจาก อ่างกบขึ้นไป หลังภูเหล็กไฟครับ

ผมไปบวชวันที่สามสิบ ผมจำได้
บอกว่ามั่นใจว่าสามีเธอไม่ใช่คนที่เพจ

ถึงแม้ว่าจะมีชื่อสอเสือและขึ้นไปหาน้องชมพู่กับลุงพลก็ตามนะครับ
ที่ผ่านมาสามีไม่เคยมีความขัดแย้งกับใคร
อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
อยากให้บ้านกกอกกลับมาสงบเหมือนกับหมู่บ้านอื่นสักที
พี่ก็คุยอยู่กับแฟนพี่วันนั้นอะ
ว่าถ้าเกิดว่าเด็กถ้าเกิด วันนี้ถ้ายังหาไม่เจอพี่ก็บอกว่า โอ้ยกลัวกลัวเขาจะเป็นอันตรายเนาะ
ถ้าเกิดวันนี้ยังหาไม่เจอเพราะว่าบ่ายสองแล้วยังไม่เห็นไง
หมอทรงแกก็บอกว่าเด็กยังไม่ตายแค่นั้นเด็กยังมีชีวิตอยู่
อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อยู่ภูเหล็กไฟรู้ไหมมีใครรู้บ้าง
ลุงคล้ายแกก็บอกว่าผมผมพอรู้
วันนั้นทั้งวันพี่ก็อยู่กับเขานอกจากเขาขึ้นไปหา

ย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะมันเคยเป็นข่าวครั้งหนึ่งว่าพี่สัตยาเขาหนีไปบวชเนี่ยก็คือ มันก็มันก็เกี่ยวกับอืม

ช่วงนั้นที่จริงว่าจะบวชตั้งนานแต่มันไม่มีโอกาส
คือที่บ้านนี้ก็มีโจรอยู่นะ
พอดีช่วงนั้นก็พวกตำรวจนักข่าวเยอะแยะ
เราก็เลยว่าไม่กลัวอะไรพอพออยู่ได้เพราะว่าตำรวจนักข่าวก็มี

เพจหนึ่งเขาไปลงเรื่องตัวย่อสอเสือนะ
แต่ทีนี้มันมีข่าวลือในหมู่บ้านเนี่ยบ้านกกอกนี่แหละนะ
บอกว่าตำรวจจะจับลุงพลแล้วนะตำรวจจะจับลุงพลแล้วนะ
เราก็ไปถามป้าแตนถามป้าแตนภรรยาของลุงพลนะฮะ
คือป้าแตนบอกว่าอ๋อข่าวลือเรื่องนี้เหรอ
ตำรวจจะจับลุงพลเนี่ยป้าก็ได้ยินมาเหมือนกัน
แล้วข่าวลือเรื่องนี้ได้ยินมาจากชาวบ้าน
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าตำรวจมาปล่อยข่าว

แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเรื่องของคดีเนี่ยอยากให้ตำรวจทำงานให้รอบครอบ
อะไรที่ควรเก็บก็ควรเก็บไม่ใช่มาปล่อยข่าวลือแบบนี้
คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาตกใจนี่ป้าแตนบอกนะฮะ
แตนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ยินจากตำรวจหรือจากใครอะไรยังไงนะครับ
มีคนมาบอกว่าเออเขาลือกันนะป้า

ซึ่งส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลุงพลเนี่ยออกสื่อเยอะหรือเปล่า
แต่ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของหลานสาวอย่างแน่นอน
ที่ถูกสงสัยอาจเป็นเพราะว่าลุงพลเนี่ยรักหลานสาวมาก
เขาก็เล่าประมาณว่ามีเจ้าหน้าที่
ก็คือมาเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าลุงอะ อาจจะคุยคุยกันแล้วบอก
ลุงพลจับแน่นะอะไรอย่างนี้
แต่ว่าต้องรอแบบอีกหน่อยนึงอะไรประมาณนี้แหละ

ใช่แต่ว่าคนที่เขาฟังคนที่แล้วดันไปเล่าให้คนที่เขาแบบ
อาจจะรู้สึกดีกับเราอะไรอย่างนี้ฟังแล้วมันรู้สึกไม่ดี

ซึ่งในใจเราเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วจะมาจับทำไม
ใช่ก็เราเพิ่งมาจากกรุงเทพเมื่อเช้าถึงเมื่อเช้า
แล้วมาก็รับรู้เรื่องแบบนี้แล้ว
ชมพู่เนี่ยยังเด็ก ยังเด็กตัวเล็ก
เล็กแล้วสิ่งที่เขาโดนมันไม่ใช่

เอาจริงความเจ็บแค้นในใจว่าคือป้าลุงขนาดนี้

แต่ทุกคนที่เขามองข้างนอกเนี่ยเขามองด้วยความรู้สึก

คือป้ารู้สึกว่าตรงนั้นคือป้าปล่อยแล้วตรงนั้นน่ะ
เพราะความจริงที่เราเราก็สู้ทุกอย่าง
เพื่อจะให้ได้ตัวคนที่เขาทำร้ายน้องจริง
อ้าวก็รอกันต่อไป